ทับทิมเคยแบบเป็นนักกีฬาแบบ
อยู่ในแบบทีมบาสของกีฬาสีของตัวเอง
เงี้ยค่ะเพราะทิมไม่ได้คิดว่าทิมไปแข่งนะ

เราอยากทำโชว์ดีๆ ให้ทุกคนเห็น

ก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่มาของการคิดโชว์
ก็จริงๆ กีฬาไอซ์สเก็ตอะเป็นกีฬาที่

นั่นแหละคือครั้งแรกที่เราได้รู้จักกับกีฬาชนิดนี้

ก็แบบไปหาข้อมูลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ในประเทศไทยเยอะสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ

ก็เริ่มมีโอกาสได้ไปเล่นตอนช่วงประมาณมสาม

ได้รู้จักกับกีฬาชนิดนี้อย่างจริงจัง

เคยลงแบบคอร์สเรียนพื้นฐานนะคะ
อยู่แค่ไม่กี่ครั้งประมาณเดือนหนึ่ง

อยากจะให้เราโฟกัสเรื่องเรียนให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ย
เราก็เลยไม่ได้ที่จะ

เพราะว่าละครปิดกล้องพอดี
ทับทิมเรียนจบตอนนั้นน่าจะจบ จบโท
หรือจบจบตรีจบโทประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว
มีช่วงเวลาว่างปิดละครพอดี

เราอยากไปสัมผัสบรรยากาศนั้นอีกจังเลย
แล้วณตอนนี้ เรามี

คุณแม่ขอแบบไปเรียนจริงจังได้ไหม

ก็ได้เจอกับคุณครูวิชาเป็นครูคนแรกของอาทิม
ครูวิชานิสัยหารซึ่งเป็นโค้ชคนเดียวกันกับของพี่กบสุวนันท์นะคะ

ครูเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยเราจริงจัง

ครูก็บอกไม่เป็นไรถ้าเราคิดจะแบบจริงจังด้านนี้แล้วอะ
ถ้าเราแบบไม่ได้คิดที่จะอยากแข่ง

คิดว่าเราไปหาประสบการณ์

ก็โอเค สอบเสร็จได้ใบมาเรียบร้อย

ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องได้รางวัลหรืออะไรก็แล้ว

เราอยากทำโชว์ดีๆ ให้ทุกคนเห็น

แล้วทิมก็ถือโอกาสที่ว่าครั้งเนี้ย
มีคนจากหลายประเทศเข้ามาร่วมแข่งขัน
อยากจะทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักประเทศไทยเราอะค่ะ
เราจะต้องมี ชุดที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทย

มีดนตรี มีการแสดงแบบวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วย
เพราะฉะนั้นทุกๆเพลงหรือทุกๆอะไรที่ผ่านมา

ก็จะมีความเป็นไทยผสมเข้าไปด้วยตลอดเวลาค่ะ
หนึ่งในนั้นค่ะก็มีโชว์ที่ทีมเลือกเป็น
เป็นมโนราด้วย เพราะว่าคุณแม่เป็นคนใต้
และทิมก็คิดว่าชาวต่างชาติไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นอะไรที่

ยังไม่เคยแบบว่าเผยแพร่สู่แบบสายตาของประเทศ
ประเทศแบบในเอเชียสักเท่าไหร่ก็เลยเลือกอันนี้แหละค่ะ

ความสำเร็จตอนนั้นคือเกินคาดมากค่ะ
ก็ลงไปทั้งหมด ห้า ประเภทการแข่งขัน
ก็ได้เหรียญทองมาครบห้าประเภทเลย
ตอนนั้นได้เหรียญทองแดงมาค่ะ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็มี อีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่ลงแข่งก็คือ

ตรงนั้นตรงนี้เคยซ้อมหมุนจนกลับบ้านแล้วมาอาเจียนที่บ้านอะ

ถ้าเกิดว่าซ้อมแรกๆหรือช่วงที่เรายังไม่ชิน
แล้วหมุนเยอะๆเยอะๆวันหนึ่งเป็นร้อยร้อยรอบอย่างเงี้ย
สมองนี่คือแบบว่ามึนไปเลย
แล้วแบบกลับมากลับมาอาเจียนที่บ้านก็เคยมีเคยมี feel นั้นด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีแบบอุบัติเหตุที่มันแบบเจ็บตัวหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่บนบกไม่ได้อยู่ในลานไอซ์สเก็ตอะไรเงี้ย
ก็แบบกระโดดขึ้นไปแล้วลงมาแล้วแบบขาพลิกแพลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันใกล้ช่วงแข่งขันเข้าไปทุกทีแล้ว
ก็กลายเป็นว่าเราต้องหยุดพักรักษาตัวอยู่ประมาณ

แล้วก็เหลืออีกแค่ประมาณอาทิตย์เดียวก็แข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวจากคนรอบข้างนี่แหละค่ะ
เป็น sport girl คนนึงใครจะไปคิดว่าทับทิมเคยแบบเป็นนักกีฬาแบบอยู่ในแบบทีมบาสของกีฬาสีของตัวเอง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทับทิมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่แบบสมัยเรียนมัธยมเราก็มีโอกาสได้เป็นนักกีฬาในระดับแบบตอนแข่งกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เคยเป็นนักกีฬาบาส เป็นนักกีฬา เอ่อ มีวิ่ง อ่าก็จะมีแบบแนวแนวนี้พวกนี้ค่ะ คือเราอะหลงรัก เสน่ห์ของการเล่นกีฬาทุกๆชนิดไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะชอบ ก็ก็เนี่ยแหละ เรามีโอกาสได้เล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ทับทิมยังทำนะ ถ้ามีเวลาคือต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่ทับทิมแบบโอเคได้ทุ่มเทเต็มเต็มที่ช่วงเวลาที่หยุดไปบ้าง แล้วก็ช่วงเวลาที่โอเคกลับมา แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเรายังไม่พร้อม มันยังต้องอาศัยในการที่แบบเราเราต้อง ทำร่างกายให้พร้อมก่อนก่อนที่จะกลับมาค่ะ อืมก็
ก็เลยคิดว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เรามีเวลาเมื่อไหร่ยังไงเรากลับมาแน่นอน กีฬานี้มันไม่ได้จำกัดอายุค่ะ หลายคนนะที่คิดว่า เฮ้ยการเล่นกีฬาต้องเป็นแค่เด็กๆอะ คนมีอายุหรือว่า ถ้ามีอายุแล้วอะไปสู้เด็กไม่ได้หรอก ไม่อยากให้คิดแบบนั้น
เพราะว่าที่ทีมสัมผัสมานะคะมีน้องๆหลายคนที่เพิ่งเริ่มมาเล่นตอนโตหลังจากที่เขาเห็นทัพทีมเนี่ยแหละได้แบบไปลงแข่งตอนนี้ทีมอายุแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วอะใครจะคิดว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกเพิ่งจะมาเริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้เพิ่งจะมาเริ่มเรียนเริ่มฝึกแต่ในเมื่อเราทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอายุไม่ใช่ปัญหาค่ะแล้วก็ใน
ประเทศมีนักกีฬา figure figure skating เนี่ย ที่อายุเยอะแบบ หกสิบ up เขายังเล่นได้อยู่เลยทำไมเราจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราจะเล่นจนกว่าร่างกายเราจะไม่ไหวอะค่ะ